สัปดาห์นี้ใครที่จะวางแผนเดินทางทำกิจกรรมกลางแจ้งสภาพอากาศเป็นอย่างไร

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวี
ปัจจัยที่เข้ามาสร้างความแปรปวนให้กับลักษณะอากาศเมืองในของเรา
อย่างบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น

ถอยร่นออกจากเมืองไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์
พายุฝนฟ้าขนองจะค่อยดีขึ้นตามลำดับ
แต่ก็ยังคงมีบางจุดบางพื้นที่ที่
ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องอีกวันสองวัน
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ในขณะที่พื้นที่ภาคตะวันออก
ถือว่าเป็นหนึ่งพื้นที่ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงได้รับอิทธิพล
จากกระแสลมที่หอบความชื้นจากท้องทะเล
โดยเฉพาะทะเลอ่าวไทยรวมไปถึงบริเวณทะเลจีนใต้

เป็นกระแสลมใต้แล้วก็กระแสลมตะวันออกเฉียงใต้

ความชื้นเหล่านี้มากจนอิ่มตัว
สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในบริเวณดังกล่าว

สิ่งที่จะกลับมาแทนที่ฝนที่ตกลงมาก่อนหน้านี้
ช่วยดับอุณหภูมิความร้อนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานลง
ก็คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อนครับ
สุดสัปดาห์นี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมิหลายจุดหลายพื้นที่
ไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
มาจากความร้อนที่ยังคงแผ่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบน

ดวงอาทิตย์นั้นจะเริ่มเคลื่อนที่มาตั้งฉากบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
ภาพรวม เจ็ด วันหลังจากนี้ทั่วไทยสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร
อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยก่อนครับ
ภาคเหนือจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
เพราะว่าอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปมีฟ้าหลัวนะครับ
ที่สำคัญอุณหภูมินั้นค่อนข้างร้อนอุเลยทีเดียว
ตลอดสัปดาห์อุณหภูมิยังสูงกว่า สี่สิบ องศานะครับ
ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองบางแห่ง

ไปต่อที่บริเวณภาคอีสานนะครับ
ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ครับ
มีลุ้นว่าอาจจะมีลมกระโชคแรงลูกเห็บตกในบางพื้นที่
ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก อากาศร้อนถึงร้อนจัด
แล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
ภาคกลางครับจากการตรวจสอบอากาศร้อนทั่วไปกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวัน
อุณหภูมิสูงสุดนั้นอาจจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับ

อย่างที่บอกไปบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง

โอกาสเกิดฝนร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
กับมีลมกระโชคแรงตลอดช่วง
ภาคใต้ครับอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าขนองเป็นแห่งเฉลี่ยแล้วร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับ
ท้องทะเลฝั่งอ่าวไทยทะเลสูงประมาณหนึ่งเมตรคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
อันดามันคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตร
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนครับ

กับฝั่งตะวันออกของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นอกจากนี้ต้องระวังเรื่องของลมกระโชกแรง
ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นในบางพื้นที่
ลักษณะอากาศถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นในระยะนี้

ต้องเฝ้าตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ